คุณผู้ชมว่าด้วยเรื่องเพื่อนบ้านกันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นเรื่องของเสียงแตร
ที่เพื่อนบ้านเนี่ยเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเข้าออก

บีบปีนปีนปีนปีนปีนแบบนี้
ที่อาศัยอยู่ในบ้านบอกบีบทำไมนักหนามันหนวกหูด้วย
แล้วคิดดูสิคือคุณยายเนี่ยอายุตั้งเท่าไหร่แล้วเจ็ดสิบกว่า
ได้ยินเสียงแบบนี้ทุกครั้งที่ได้ยินเนี่ยนะ
คือยายจะตกใจใจหายปวดหัวสะดุ้งทุกครั้ง
แล้วเมื่อก่อนบีบวันหนึ่งเป็นสิบทีเลยสิบรอบเลยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยยายก็ถามเหมือนกันนะยายไปทำอะไรให้

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคนที่เขาร้องเรียนเนี่ยก็คือลูกสาวของคุณยาย

บอกว่าตอนนี้นะได้รับความเดือดร้อนจากเสียงแตรของเพื่อนบ้าน
แล้วทนมานานเนี่ยสองสามปีแล้ว
คนที่บีบแตรเนี่ยคือในเก๋ในเก๋อายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านนี้ทีไรนะ

นปีนปีนปีนอย่างนี้มันส่งผลกระทบกับสุขภาพจิตของคุณแม่นะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมขออภัยเมื่อกี้บอกว่าคุณแม่เจ็ดสิบสามใช่ไหม

ทั้งโรคหัวใจทั้งเบาหวานทั้งความดัน
แล้วคิดดูสิคุณเวลามาได้ยินเสียงแตรจากรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้
ทุกวันวันละหลายรอบเนี่ย
มันทำให้สุขภาพจิตเสียนะ
แล้วเคยบอกกับเพื่อนบ้านแล้ว
บอกหลายรอบแล้วเขาลดลงแต่เขาไม่เลิกค่ะคุณผู้ชม

ก็คือวันที่หกพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะ

เขาก็เลยเดินทางเข้าไปที่ร้าน
ร้านของนางเลียมที่เป็นแม่ของนายเก๋นั่นแหละ

ตอนนั้นเนี่ยไปที่ร้านนะนะฝั่งในเก๋เขาก็ตะโกนด่า
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นจากบีบแต่แล้วไปตะโกนด่าอีก
เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพรัฐนาธิเบศ
เพราะว่าฝั่งผู้เสียหายเขาก็กลัวเรื่องความปลอดภัย
แล้ววันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
บ้านหลังตรงนี้ค่ะอยู่ที่ซอยวัดชมพูเวก

ก็ไปเจอฝั่งทางนางกระหนกพรคนที่เป็นลูก
แล้วก็เจอคุณยายคุณยายสว่างที่บอกอายุแปดสิบห้าเนี่ยนะคะ
ยายก็ตกอกตกใจกับเสียงบีบแต่เนี่ย
ซึ่งเท่าที่นักข่าวของเราดูเนี่ย
ดูทั้งกล้องวงจรปิดด้วยนะดูบริเวณหน้าบ้าน
คือตรงนี้ค่ะมันเป็นซอยแคบ
ประมาณสักถนนมันกว้างสักประมาณเมตรยี่สิบเท่านั้นเอง
แล้วในซอยก็จะมีบ้านของชาวบ้านอยู่อีกประมาณสี่ห้าหลัง
ส่วนบ้านของในเก๋อยู่ท้ายซอยสุดเลย
ดังนั้นเวลาที่ในเก๋จะออกไปไหนมาไหนแต่ละที
เก๋จะต้องผ่านบ้านของคุณยายสว่าง
แล้วทุกครั้งที่ผ่านบ้านยายสว่างเนี่ย
ก็จะผ่านตรงห้องนอนของคุณยายสว่างอยู่ติดกับทางรถผ่านเลย
ดังนั้นในเก๋บีบแตรทุกครั้งจริงค่ะ
เป็นแบบนี้มาสองสามปีแล้ว
ตัวลูกสาวตัวคุณยายเองเขาบอกไม่อยากมีเรื่องเลย

เมื่อก่อนนะนะวันหนึ่งขับเข้าออกวันหนึ่งเป็นสิบรอบ

จนทำให้ลูกสาวคุณยายทนไม่ไหวนะ
ไปคุยกับแม่ของนายเก๋บอกว่านี่
ช่วยบอกลูกหน่อยเถอะอย่าบีบแกรเลยลดลดลงมาหน่อย

เหลือบีบทีวันหนึ่งประมาณ สองสาม ครั้งคุณ

นั่นน่ะสิคือมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็
ฝั่งในเก๋เนี่ยบางทีจะโวยวายใส่ด้วยนะ
ฝั่งบ้านนี้เขาบอกเขาอดทนมาตลอดเลย

แต่ทำมาขนาดนี้มันไม่ไหวแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจมาที่บ้านหลังนี้เลย
เรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยมาไกล่เกลี่ยกัน
คือเอาจริงนะฝั่งบ้านผู้เสียหายเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าคือก่อนหน้าที่เธอจะย้ายมาอยู่
ตรงนี้เนี่ยนะหน้าบ้านอะเขาให้เช่าเป็นที่ขายของฝั่งในเก๋น่ะก็มาเช่าหน้าบ้านเนี่ยขายของ แต่พอตัวฝั่งผู้เสียหายย้ายมาอยู่บ้านเนี้ย ครับ
ก็ไม่ให้ใช้พื้นที่หน้าบ้านในการเช่าขายของ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเรื่องนี้หรือเปล่า
เลยทำให้นายเก๋เนี่ยโมโหไม่ให้เช่าพื้นที่ขายของใช่ไหม
ขี่ผ่านมาแต่ละทีบีบแต่ซะเลย

พอเมื่อวานตำรวจมาคุยแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ความอดทนหนูมีจำกัด
ไม่ต่ำกว่าสองสามปีแล้วหนูต้องทำเพื่อแม่แล้วใครมาแกล้งแม่พี่พี่ยอมไหมแต่นี่แม่หนู แล้วตำรวจเข้ามาคุยแล้วตอนนั้นเขาทำอีกไหม วันนี้

เพราะเขารับปากตำรวจว่าเขาจะไม่บีบแล้ว ค่ะ คนทำงานพี่สะดุ้งเฮือกเฮือกทุกวัน ลูกสาวไปซื้อของอะพี่
รถที่เข้าไปซื้อของไม่แล้วออกมาเนี่ย

แต่มีมันคันเดียว ที่บีบคันเดียวจริง ๆ เพราะว่าหนูมีกล้องวงจรปิดเนี่ย หนูมีรอบบ้านเลย ทุกวัน แล้วเขาบีบทุกวันเลยใช่ไหม

ใช่ค่ะแล้วพอตำรวจไปคุยเนี่ย
ทางฝั่งนี้เขาก็รับปากแล้วด้วยนะ
ว่าเขาจะไม่บีบแตรอีกแล้วเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
ว่าจะยังไงเพราะว่าทุกครั้งเวลาที่ผ่านหน้าบ้านของคุณยายแล้วบีบ
แต่คุณยายเองบอกยายแบบยายตกใจอะ
แก่แล้วนะคุณเวลาได้ยินเสียงอะไรสะดุ้งแบบนี้ปวดหัวด้วยนะคะ
ซึ่งทางฝั่งแม่ของนายเก๋เนี่ยก็บอกว่าอุ๊ยฉันบอกลูกแล้ว
ว่าลูกอย่าไปทำแบบนั้นทีนี้เขาคุยกันแล้วนี่ต่อหน้าตำรวจเลย
ลูกฉันยืนยันแล้วว่าจะไม่บีบแกรจะไม่ทำแบบนั้นอีก
เดี๋ยวต้องรอดูนะเพราะว่าเห็นบอกว่าวันนี้ยังไม่บีบ
แต่ไม่รู้ว่าวันอื่นจะเป็นยังไงนะคะ